ดูเรื่องของฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพัน

นี่ผ่านมาถึงได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะฮะ

ใครที่รอจะเขียนปรายศนียบัตรกับไทยรัฐและปรายศนีย์ไทย

นี่นะฮะโอ้โหถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
นัดชิงชนะเลิศเนี่ยคือสิบแปดธันวาคมตอนสี่ทุ่ม
แต่ปรายศนียบัตรที่ท่านจะร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็ปรายศนีย์ไทย
ในการทายผลว่าใครจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
แล้วมีรางวัลถึงสิบห้าล้านกว่าบาทเนี่ย
ให้ท่านได้ลุ้นกันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นปรายศนียบัตรที่ท่านไปซื้อกับที่ทำการปรายศนีย์ทั่วประเทศนะ
ต้องส่งภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม คือวันเสาร์ อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าซื้อออนไลน์กับทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ ได้ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของคืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
โอกาสลุ้นมันเยอะมากเลยอะ ใช่ ฉบับละสองบาท เทียบกับรางวัลมูลค่ารวมกันสิบห้าล้านกว่าบาทนะฮะกว่าสิบห้าล้านบาท
ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกทายผลได้สองช่องทางอย่างที่บอกนะครับ
หมดเขตส่ง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ถ้าไปรษณียบัตรต้องภายใน สิบแปด นาฬิกาของ สิบเจ็ด ธันวาคม
แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ได้ถึงยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

ท่านที่ซื้อไปแล้วเขียนไปแล้วถ้ายังไม่มีสองทีมนี้อาเจนติน่าฝรั่งเศสไปซื้อเขียนใหม่ได้
ส่งข้อความกันมาแบบครึ่งครึ่งพอกันเลยอะเชียร์อาเจนกับเชียร์ฝรั่งเศส
เป็นผมก็ต้องเขียนครึ่งไปก่อน ครึ่งเลยอะ